ทีนี้เราเหลือเวลาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์วิบูลเป็นคนเปิดประเด็นก่อนบ้างนะคะ
เรื่องของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อะ
อาจารย์อาจารย์คิดว่าประเด็นไหนในหัวข้อนี้ที่อาจารย์อยากอยากอธิบายคะ
คือมันต้องแยกอย่างนี้ก่อนครับรัฐแบบสมัยใหม่เนี่ย
เขาจะแยกเรื่องแดนส่วนตัวกับแดนส่วนสาธารณะส่วนอำนาจมหาชนออกจากกันนะครับ
ตั้งแต่องค์กรหน่วยงานทรัพย์สินเลยมันจะมีการแยกออกมาหมดนะครับ
ทีนี้พระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาเราพูดกันว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย
คนมักจะเข้าใจกันผิดว่าเป็นเป็นของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ จริง ๆ มันไม่ใช่
หมายความว่านายกอไก่มาเป็นพระมหากษัตริย์นางขอไข่มาเป็นพระมหากษัตริย์ก็ใช้สอยตรงนี้
แต่ถ้าเปลี่ยนคนไป ก็เอาเอาติดตัวไปด้วยไม่ได้เอามาเป็นของตัวเองไม่ได้
เทียบเคียงกับคุณประยุทธ์เข้าไปอยู่ในธรรมเนียบเนี่ยบ้านพิศนุโลกนั่นก็ไม่ใช่ของคุณประยุทธ์
ถึงเวลาคุณประยุทธ์ก็ออกไปก็เท่านั้นเองคนใหม่ก็ได้ใช้
คือใช้ร่วมกันในสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนพระองค์นั่นคือจับจ่ายใช้สอยด้วยตัวเองได้มาเองนะครับ
ที่ผ่านมามันก็มีลักษณะแบบนี้โอเคมันมีปัญหาเกิดขึ้นว่ามีการเปิดโอกาสให้เอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปลงทุนในทางธุรกิจนะครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ย มันจะเกิดความความ อีหลักอีเหลื่อกันในการบริหารจัดการทางธุรกิจ
ผมยกตัวอย่างคุณจอมขวัญสมมติ ธุรกิจอันนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นคนทำ
ผู้ถือหุ้นมีพระบรมพิไทยของ พระมหากษัตริย์อยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ถึงเวลาแล้วผมถามว่ากรตคุณปฏิบัติยังไง
ผมถามว่า ผู้ถือหุ้นคนอื่นคุณจะกล้าค้านไหม
นะครับแต่ทีนี้ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นคือตอนปี หกสิบ ปี หกสิบเอ็ด
ปนกันหมดครับพอมาปนกันหมดมันแยกไม่ออก
มันจะเกิดปัญหาอะไร นะครับ เช่น เช่น สมมุติมีพระมหากษัตริย์องค์ถัดๆไป
ซึ่งมันก็เป็นไปตามประวัติศาสตร์อยู่แล้ว ปัญหาคือว่า ทรัพย์สินก้อนเนี้ย
จะไปอยู่ตรงไหนครับ ตรงไหนแบ่งเป็นเป็นของใครจะถ่ายโอนให้ใคร
ส่วนไหนที่จะโอนไปทางมรดกตกทอดให้ลูก ให้ลูกได้ ส่วนไหนที่จะ
พระมหากษัตริย์องค์ต่อไปจะได้ใช้ด้วย หรือส่วนไหนมันจะมีปัญหาถกเถียงข้อพิพาทคดีกันอีก
เพราะมันปนกันหมดนะครับผมพูดง่ายๆคือถ้าเทียบก็คือ
ธุรกิจก้อนนี้มันเป็นของกงศรีในบ้าน ลูกรุ่นหนึ่งก็เข้ามาใช้
ไปแล้วรุ่นต่อไปก็ต้องใช้มันเป็นของกงศรีได้ว่า
แต่ไม่ใช่คนหนึ่งเข้ามาใช้ของในกงศรีแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อของตนเอง
หรือว่าปะปนกันเป็นชื่อแยกไม่ออกว่าไหนส่วนตัวไหนของส่วนของส่วนของทุกๆคน
นะนี่คือความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วมันจะเกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอนครับ
นี่ผมพูดตรงนี้วันนี้สิ้นปีหกสามนะครับ เดี๋ยวเชื่อผมนะครับ
อีกไม่กี่ปีจะเกิดปัญหาสับสนอลหม่านเต็มไปหมดเพราะมันแยกกันไม่ออก
ขนาดพี่ในผมเรียกกฎหมายมรดกของพระมาเนี่ย
ตั้งแต่ปีสามเนี่ยเขายังบอกเลยครับเวลาพระเนี่ย
ก่อนหน้าที่คุณจะบวชเนี่ยอะไรที่เป็นของคุณก็เป็นของคุณนะ
แต่เมื่อคุณเข้ามาบวชแล้วเนี่ย ที่คุณได้มาจากนั้นเป็นของวัด
นี่ก็ทำนองเดียวกันครับ คือถ้าส่วนพระองค์จะไปทำอะไรก็ได้
จานชามถ้วยช่วยชามลำหายช่วยโคงช่วยคอว่าไปจะไปยกให้ใครก็ว่าไป
แต่มันมีอีกก้อนหนึ่งที่ที่มันเป็นของส่วนของสถาบันทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าปัญหาของกฎหมายรอบนี้มันเอามาปนกัน นะครับ
ต้นค่ะ ผมขออนุญาตอธิบายเรื่องยากให้พยายามให้เข้าใจสักทีนะครับ
และนั่นคือทรัพย์สินของแผ่นดิน นะครับดูแลโดยกระทรวงการคลัง
เงินทรัพย์สินทรัพย์ของแผ่นดินเนี่ยนะครับนะ วังเนี่ย
เอาผมวางเลยเนี่ยคือเงินที่พระมหากษัตริย์เนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งสร้างมานะฮะพระ
ให้เกิดความสับสนสองสิ่งนั้นก็คือความสับสนนะครับ
แยกบอกวังเนี่ยเป็นของของประเทศเป็นของแผ่นดิน นะฮะ
รวมทั้งทรัพย์สินต่างๆเป็นของสำนักงานทรัพย์สิน
เป็นผู้ดูแล แต่ว่าหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็คือว่าก็จะต้อง หกหนึ่งเนี่ยก็คือการ reverse นะครับ
สิ่งที่ทำอย่างไม่ถูกต้องใน สองสี่เจ็ดห้า นั่นเอง นะครับ
ให้กลับมานะฮะอะไรที่เป็น King's Property ก็กลับมาเป็น King's Property
ตอนนั้นเนี่ยไทยพาณิชย์เนี่ย
บอกอ๋อก็เป็นเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวอะไรนะแต่จริงๆมันก็คือ
การให้อ่า ก็คือธนาคารนั่นแหละนะครับแล้วตอนหลังพอได้
ได้ผลดีในหลวงรัชกาลที่ห้าก็เลย มีพระราชทานอนุญาตให้ให้ตั้งเป็นธนาคาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นก็ต้องบอกเป็นธุรกิจของคิงนั่นเอง
นะครับผู้ใดผู้อื่นทำไม่ได้นะครับอันนั้นก็ต้องเป็นไม่ไม่ไม่ถูก
กฎหมาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือปูน
นะครับก็คือปูนเพราะว่าเป็นธุรกิจที่ที่เป็นเกี่ยวความมั่นคงของของ
ประเทศนะครับนะฮะก็เป็น ปูนใหญ่ตอนนี้ก็เราเรียกปูนใหญ่
เนี่ยตรงเนี้ยก็ก็บอกว่าพอสองสี่เจ็ดห้าก็เลยมาบอกว่าเป็น
สำนักงานทรัพย์สินดูแล นะครับ เพราะผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
พรบปีหกหนึ่งเนี่ยคือการ reverse หรืออะไรที่ไม่ไม่ถูกไม่ต้อง
ผิดที่ผิดทางถวายคืนซะ นะครับให้ชัดเจนนะฮะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอคือมันอยู่ที่เราตั้งว่าเราจะอยู่ในการปกครองระบอบอะไร
คือ สองสี่เจ็ดห้า สองสี่เจ็ดห้า มันเป็นการเปลี่ยนให้มันเป็นประชาธิปไตยมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
ถ้าวันนี้เรายืนยันว่ายังเป็นระบอบแบบนี้อยู่เนี่ยการ reverse แบบที่คุณหมอบอก สองห้าหกหนึ่ง กลับไปเนี่ย
นั่นก็คือกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายแบบสมบูรณาญาสิทธิ์ คำถามคือประเทศนี้จะเอาการปกครองแบบไหน
คือผมอธิบายแบบนี้ครับคุณหมอว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเราต้องมองว่าเป็นสถาบันนะครับ
ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของสถาบันก็คือมันเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งของรัฐนะ
ในฐานะประมุขของรัฐใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยก้อนเนี้ยมันจะต้องมีทรัพย์สินที่เป็น
Crown Property อยู่ตรงนี้ แต่คนที่ไปเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย
จะมีทรัพย์สินของเขาเองนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วเขาจะไปยกให้ใครก็ไม่เป็นไร
มันก็เทียบเคียงกันเหมือนคนเป็นคุณประยุทธ์ กับวันที่คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เนี่ย
คุณจะไปซื้ออะไรเรื่องของคุณ แต่เมื่อไรก็ตามคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณมีอะไรบางอย่างที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยเวลาคุณรับของไปเยี่ยมไปเยือนใครมา
เขาเอามาให้คุณคุณยังเอาไปไม่ได้เลยคุณต้องยังทิ้งไว้ที่ธรรมเนียบ
ทำนองเดียวกันครับพระมหากษัตริย์ในระบอบแบบประชาธิปไตยเนี่ย
ถูกทำให้กลายเป็นสถาบันการเมืองเป็นหน่วยงานของรัฐ
เป็นองค์กรของรัฐไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าวิธีคิดแบบคุณหมอเนี่ย
มันก็คือมันก็ต้องกลับไปเถียงกันว่าจะเอาระบอบการปกครองแบบไหน
ถ้าเกิดอธิบายว่าเป็นระบอบแบบก่อนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
กฎหมายแบบสองห้าหกหนึ่งนี่ไม่มีใครว่าเลยครับ
ถูกต้องตามระบอบสมบูรณาสิทธิ์แน่ แต่กฎหมายทรัพย์สินแบบ หกหนึ่ง
ไม่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยแน่นอน พรบทรัพย์สินปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ย้อนกลับไปสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ
แต่เปลี่ยนทรัพย์สินกลับคืนสู่เจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง นะฮะ
อย่าลืมนะฮะเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาเนี่ยมี ทายาทของคณะราษฎรเนี่ยนะครับ
มาบอกแล้วบอกว่า ไม่รู้บรรพบุรุษของท่านเนี่ย
ได้รับทรัพย์สินมาอย่างไม่ถูกต้องแต่ก็โดนโดนต่อกลับบอกเอ๊ะ
แล้วทำไมแล้วบอกไม่ถูกต้องแล้วทำไมไม่คืนล่ะ นะครับ
ก็แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์พยายามอธิบายบอกว่ามันไปผิดระเบียบการปกครอง
พรบทรัพย์สินปีหกหนึ่งไม่ได้ผิดการปกครองหรือไม่ได้เปลี่ยนการปกครองนะครับ
เปลี่ยนการถือครองทรัพย์สินเนี่ยกลับมา
อะไรที่พึงเป็นของสถาบันกษัตริย์อยู่เดิมเนี่ยก็กลับสู่เจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง
นะครับอย่างนี้ค่ะได้อีกท่านละราวๆนาทีครึ่งถึงไม่เกินสองนาที
ท่านใด อะเชิญค่ะ ขออนุญาตเปิดก่อน ก็คือว่าปีหกสี่เนี่ยนะครับ
ผมหวังว่า จะ ไม่มีการปราศัยแบบหกสามแบบที่เอ่อ
เขาเรียกว่าอะไรละเมิดสถาบันกษัตริย์ซึ่งย่ำยีหัวใจประชาชนคนไทยที่
เคารพรักสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรงขอหกสี่อยากเห็นว่า
ถ้าเกิดจะพูดคุยเรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับขอให้พูดคุยกันในเวทีที่เหมาะสม
ขอบคุณครับ ค่ะปิดที่ อาจารย์ค่ะ จริงๆอยากจะอธิบายเรื่อง
ต้องโอกาสถัดไปนะครับเอาเอาเป็นว่าสรุปตรงนี้แล้วกันว่าคือผมอยากให้มองการชุมนุมแบบนี้ว่า
มันไม่ใช่อยู่ดีๆครับคือประเทศไทยเนี่ยทุกท่านก็ทราบดีว่า
ไม่ใช่อยู่ดีจะมีใครขึ้นมาวิจารณ์หรอกครับ
แต่มันต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นปฏิกิริยาจากสภาพการการเมือง นะครับรัฐประหาร

ก็เกิดคนวิจารณ์กันขึ้นมา
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเสด็จไปงานศพ
คนก็เอาเรื่องนี้ก็ประเด็นขึ้นมาถูกไหมครับ

ถ้าหากมันไม่มีการไปเปลี่ยนกฎหมาย

จนทำให้แลเห็นได้ว่าพระราชอำนาจ
ล้นเกินจากระบอบที่วางไว้แล้ว

งบประมาณเป็นเท่าไหร่อะไรต่างๆถูกไหม

คือดังนั้นเวลาผมอยากจะให้ทำความเข้าใจการชุมนุมเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นเด็กที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองหรอก
แต่เขาแสดงออกมาเพราะมันเป็นปฏิกิริยา
ส่วนแสดงออกเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไปว่ากันนะ

มันมาถึงจุดที่ที่มันต้องยอมรับไปแล้วครับว่า
มันมีคนหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นนี่หนึ่งรุ่น
ผมไล่เนี่ยเท่าที่ผมดูในการชุมนุม

ลงไปขึ้นไปถึง สามสิบ โดยประมาณ

เขามองสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อน

แล้ววิธีการเนี่ยคุณจะทำยังไงกับเขาอะฮะ
คือไม่มีทางหรอกครับที่ไปใช้วิธีกำลัง
กดขี่ป่ากลไกกฎหมายอะไรเข้าไปป่า

แล้วถ้าทำอย่างนี้ต่อไปผมกลัวว่า
ที่ลบไปกว่าเดิมไปกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ
มันยังพอมีเวลาอยู่ในปีหน้าผมหวังว่า
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองลองเห็นตรงนี้
แล้วมานั่งหาทางปรับจูนกัน
ประเทศชาติก็จะไปไปต่อได้ ค่ะ